ก่อนหน้านี้เราได้ยินคำว่ารถชนคนใช่ไหม
พาคุณผู้ชมไปดูคนชนรถค่ะ
คนชนรถคนนี้นะคะมีผ้าพันแผลติดมาที่ศีรษะ
เสร็จสับเรียบร้อยเลยค่ะมาพุ่งชนรถ
ให้ดูคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อค่ะ
ให้ดูอีกทีให้ดูอีกที คือเขา วิ่งกระโดดมาเลยนะ
กระโดดมาเลยค่ะ คือเนี่ยจังหวะนี้วิ่งเข้ามาหารถเลย
รถยังไปไม่ถึงเลยนะคะพี่จะบอกว่าไม่เนียนไปเรียนมาใหม่เลยนะคะ
ฟ้าดินเป็นพยานหรือเปล่าไม่รู้แต่กล้องหน้ารถเนี่ย
เป็นพยานอย่างดีเลยนะคะและที่สำคัญนี่เห็นประโยชน์หรือยัง
กล้องหน้ารถต้องติดไว้นะ ทำไมทำแผลเร็วจังเลยล่ะ
ผ้าก๊อตติดรอแล้ว คุณเขาเป็นคนมีการเตรียมความพร้อม
แต่ว่าไม่ได้นะเนี่ยให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะคะ
แล้วช่วยกันพิจารณาหน่อยเอ๊ะผู้ชายคนนี้เนี่ย
เขาเป็นอะไรเขาเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
เป็นไปตามที่โลกโซเชียลมีเดียตั้งข้อสงสัยหรือเปล่านะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสองโมงวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ถนนเพชรกะเสมฝั่งตรงข้ามตลาดกิมหยงหาดใหญ่ค่ะ
เจ้าของรถค่ะเขาเอาคลิปคลิปนี้ไปโพสต์เฟซบุ๊ค
เขาบอกอยากจะเตือนภัยให้ระวังน่าจะเป็นมิจฉาชีพ
จนมีการส่งต่อคลิปอย่างแพร่หลายค่ะ
หาดใหญ่ตอนนี้หวาดระแวงแล้วก็ร้องเรียกร้องให้ตำรวจ
ติดตามตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีหน่อยนะคะ
เพราะว่าหลังจากเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะ
พอจอดรถปุ๊บคนที่เป็นเจ้าของรถ
เขาบอกว่าเขามีกล้องเขาก็เลยตัดสินใจลงไป
บอกผู้ชายคนนั้นมีกล้องนะลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลย

แล้วก็เดินกระเพลกกระเพลกเข้าข้างทางไป
และก็ไม่ได้มีการติดต่อหรือว่าเรียกตำรวจให้มาจัดการเขา
คือตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรนั่นนะคะ
ทางเพจตำรวจภูทรหาดใหญ่

จากการตรวจสอบพบว่าชายที่แกล้งวิ่งให้รถชนค่ะ
ชื่อว่านายคนึงอายุสี่สิบห้าปี
สรุปแบบนี้มีอาการป่วยทางจิต
และไม่ได้เป็นมิจฉาชีพ

ก่อนเกิดเหตุการณ์นี้สายวันเดียวกัน

ก่อนที่จะมาวิ่งชนรถเนี่ยนะเขาคลุ้มคลั่งก่อน
อารวาสก่อความเดือดร้อนรำคาญ

ติดต่อญาติให้มารับตัวกลับไปดูแลค่ะ
กระทั่งบ่ายสองวันเดียวกัน

ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวคนึงอีกครั้งนะคะ
เพราะก็เป็นการป้องกันเหตุอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
กับคนอื่นและตัวนายคนึงเองนะคะ
คือตอนนี้นายคนึงหนีไปยังคงหาตัวไม่เจอนะคะ

คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครพบเห็นนะคะพี่น้องชาวหาดใหญ่

เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า ค่ะ นะครับช่วยกันดูแลหน่อยแล้วกันนะฮะ